ในคู่กัดสะบัดข่าวโอ้อะ

ลอยไปความทุกข์ความโศกจงออกไป

คงจะให้ความทุกข์ความโศกมันลอยไปน่ะเหรอ
ใช่ค่ะดิฉันคือจะให้คุณไปลอยกระทง
เอาความทุกข์ความสุขออกจากตัวคุณไป

เอางี้ละกันคุณผู้ชมส่งกันมาไปลอยกระทงที่ไหนนะฮะ
รวมไปถึงคอมเมนต์แต่ละข่าวด้วยนะครับ
ส่งมาผ่านทางช่องทางไลน์นะครับ
อะเรื่องของมาตรการต่างในการช่วยเหลือประชาชน
อัปเดตกันหน่อยเรื่องนี้ดีมากเลยนะคะ
เอารายละเอียดเป็นยังไงบ้างเอาดูกันเลยนะคะ
สำหรับคุณสมบัติผู้ประกอบการ
ที่ต้องการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ

ข้อแรกต้องเป็นในจ้างสถานประกอบการภาคเอกชน
ที่อยู่ในระบบประกันสังคม
ข้อที่สองมีลูกจ้างรวมกันทุกสาขาแล้วนะ

และสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้ตั้งแต่
ตุลาคมถึงยี่สิบพฤศจิกายนนี้แล้ว
รีบลงนะอีกไม่กี่วันแล้วนะ
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้นะครับผลการลงทะเบียน
รับสิทธิ์เงินอุดหนุนลูกจ้างในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่ามีผู้ประกอบการนะครับ
มาลงทะเบียนเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่ารายและเกือบเกือบแสนแปดหมื่นรายอะครับ
แต่ทั้งนี้ทางภาครัฐเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะ
นั่นหมายความว่ายังมียังมีจำนวนเหลืออยู่นะ
และเหลืออีกแค่วันเดียวเอารีบไปลงกันค่ะครับ
ส่วนเงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุนครับ
รัฐบาลจะจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่นายจ้าง
ตามจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวนไม่เกินสองร้อยคน

และต้องอยู่ในฐานข้อมูลประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สถานะ แอคทีฟ ก็คือ

แล้วก็ได้รับเงินอุดหนุน สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนระยะเวลา สาม เดือน
ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงมกราคมปีหน้านั่นแหละครับ
ซึ่งนายจ้างต้องรักษาระดับการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้า

ซึ่งหากต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยโอ้โหแบบนี้จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้นครับ
ทีนี้เอกสารอยากรู้แล้วใช่ไหมคะลงทะเบียนมีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยค่ะสำเนาสมุดบัญชีธนาคาร
อย่างที่สองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
ผู้มอบและผู้รับมอบอำนาจค่ะ

ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะแจ้งผลอนุมัติเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์
ภายในห้าวันรอแป๊บเดียว
หรือโทรสอบถามข้อมูลได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก กระทรวงแรงงาน
กดสองหรือว่าโทรไปที่หนึ่งหกเก้าสี่กรมการจัดหางานค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงนะครับ
เอาล่ะเรื่องของโครงการที่เราเปิดโอกาสให้ใครหลายคนที่มีความสามารถแล้วอยากจะเล่าข่าว

กับไทยรัฐตามล่าหาคอเล่า
เปิดรับสมัครกันแล้วแล้วก็อยากจะดูผลงานจริงเลย
เพราะฉะนั้นส่งกันมานะครับเนี่ยรับสมัครกันแบบยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับ

อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศไม่ต้องมีประสบการณ์ทำคลิปเล่าข่าวไม่เกินหนึ่งนาที
อัพลงยูทูปอัพลงติ๊กต๊อกส่งลิงก์มาค่ะ
คอเล่าไทยรัฐแอปไทยรัฐดัตทีวีค่ะ
บอกแบบนี้ละกันนะครับว่าไทยรัฐกำลังตามล่าหาคอเล่านะครับ
คนเล่าตัวจริงอาจจะเป็นคุณ อาจจะเป็นคุณ
เราเนี่ยเอาพูดง่ายโครงการนี้หาผู้ประกาศ
บางคนอาจจะเอ๊ะหรือให้เล่าข่าวเฉยหรือยังไงนะ

เอ้าเป็นโอกาสของคุณแล้ว

ไม่ต้องมองตาปิบไม่มีใครไล่

มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาว่ากันว่าเป็นกะถิ่นอนละเวง
แน่ใจนะว่าเนี่ยงานบุญ นั่นสิ
สรุปมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว
ชอบจังเลยคุณผู้ชมเนี่ยเริ่มจะส่งข้อความไลน์มาหาเราแล้วนะครับ

แต่ทีนี้ช่วงลอยกระทงเราก็เป็นห่วงเรื่องโควิดสิบเก้า
และยิ่งเป็นห่วงมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับคลัสเตอร์

แต่หลายโรงเรียนก็เปิดเรียนแล้วแต่พอไปเจอว่ากลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่

ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
เอาละฮะมาดูความน่ารักสดใสกันหน่อย
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าว
เดี๋ยวสุพัสรามาง่วงอะไรบ่ายอย่างนี้ไม่เอาสิ
หนังท้องตึงหนังตาก็ย่อนนะสิ

เออเอาคำพูดนี้ก็เคยได้ยินบ่อย
แต่คำพูดที่บอกว่าหน้าเนียนและ หนังตามันหย่อน ไม่เคยได้ยิน

เป็นยังไงเอาดูน้องคนนี้ค่ะ
มันเป็นจังไดแล้วลูกเอ้ย
หนู เสื้อผ้ายังไม่ทันใส่เลยนะลูก
ฮะ อ้วน เสื้อผ้ายังไม่ใส่เลยนะ โอ้ย

เอา เอา เออ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วมันสบายปะแป้งก็มีอาการอยากจะนอนไม่เห็นแปลกเลย

ใช่ไหมเวลาอาบน้ำปะแป้งแล้วมันจะรู้สึกเย็นตัวและอยากกินตัวลงนอนเหรอคะ
ใช่ไหมเราก็เราอาบน้ำมาแล้วอะ
แล้วเราปะแป้งแล้วก็อยากจะนอนสิ
ก็อาจจะใช่แหละค่ะเพราะเวลาอาบน้ำแล้วมันจะรู้สึกสดชื่นนะ
น้องเขาอาจจะแบบแม่หนูไม่ไหวแล้วเสื้อผ้าไม่ต้อง

ไม่ได้ขออนุญาตเลยคว่ำลงไปเลยอะค่ะ
แต่เด็กน่ารักอย่างนี้แหละอารมณ์คล้ายอะไรตุ๊กตาล้มลุกอะ

คุณผู้ชมครับเด็กเนี่ยเขามีความกลัวที่แตกต่างกันออกไป

คะ มาลองงานแบบหนูละ
เร็วเหมือนกัน มันเหมือนกัน

กลัว เอา เอาเอาให้ทั้งลูก เอากลัว เอาพอแบ่งครึ่ง เออเอาเอาครึ่งลูก ครึ่งลูกโอเค
แต่เอาลูกหรือไม่เอา ไม่เอากลัวกลัว
กลัว กลัวแก้วมังกรครับ กลัวแก้วมังกร
แต่แก้วมังกรเขาลักษณะลูกเขานะมันจะมีเหมือนมีแบบอะไรยื่นออกมา
มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเออเอาน้องเขาก็คงกลัวแหละดิฉันเคยได้ยิน
ดารงดาราเขากลัวส้มมั่งกลัวสับปะรดมั่งคุณค่ะ
แสดงว่ามีแววโตมาเดี๋ยวดังนะหนู

มังกรเดี๋ยวดังเดี๋ยวดังเดี๋ยวได้เป็นดาราในอนาคตนะ
เอาคุณกลัวอะไรเดี๋ยวถามก่อน ผมกลัวเงาะ
มีขนหยุกหยุยไม่ชอบเลยกลัว

เออกลัว ชอบอะไรเกลี้ยง เออเออ
น้องคนนี้เป็นสายซิ่งตัวจริงแล้วก็มีจุดจบแบบตัวจริงดูค่ะ

มีเหรอประกันเค็มรถจักรยานพ่วงข้างมีเหรอคะ
เอางี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองดูแลหน่อยนะ

นี่คือไม่เบรกเลยอะ ดิฉันพยายาม
ดิฉันพยายามดูที่แฮนน้องมีเบรกเขาได้ซื้อดิ
คู่กัดสะบัดข่าว
เป็นได้แค่แขกรับเชิญ โอ้ยเป็นได้แค่แขกรับเชิญแหละสภาพอย่างเงี้ย แต่ว่าแขกรับเชิญก็ต้องไปสภาพดีๆด้วยนะไปถึงงานเขาไหนอย่าให้ โอ้โห
ปรก อะก็จริงแต่เรื่องของเรื่องน่ะเพื่อนๆของบ่าวสาวเขาจะ

อุปสรรคไง เรื่องของเรื่องอุตส่าห์ตาม จี พี เอส ไปสุดท้ายเป็นยังไงไปดูฮะ เฮ้ย แล้วจะไปได้ป่ะติดลมปะวะ ไม่ติดหรอก เรามากันเยอะ ไปพี่ พี่ปอไม่โทรหาบอลอะ ฮะไม่มี

แล้วเขาเนี่ยนะอุตส่าห์แต่งตัวอย่างสวยแต่งหน้ามาอย่างดี

แต่งกะสวยหล่อกันเลย
แล้วต้องมาเข็นรถติดลมอย่างนี้
ก็คนในรถเขาก็อุตส่าห์เตือนแล้วจะไม่ติดเหรอ
คนขับก็บอกว่าไม่เรามากันเยอะ

อ๋อไม่ติดเหรอเฮ้ยไม่รอดแต่เรามากันเยอะเราจะได้ช่วยกันเข็นไงล่ะ
สภาพเท้าเป็นแบบนี้คุณค่ะ
สกปรกกันไปแล้วธีมสีชมพูด้วยใช่ไหม
ตอนขึ้นมาบนรถก็ต้องนั่งกันอย่างนี้

จะไปบ้านของเบาสาวที่เขาจัดงานแต่งนั่นแหละครับ

กลายเป็นว่าเนี่ยมาเจอกับลมตรงนี้โครนทั้งนั้นเลย
ใช้เวลาประมาณหลายนาทีนะกว่าจะหลุดตรงนี้ได้
ไปดูหน่อยไหมคุณสุพัสราพอไปถึงที่บ้านแล้วเป็นไง
โอ้โหก็สกปรกแต่ไปถึงงานแล้วก็ต้องสะอาดขึ้นนะคะ

แต่ก่อนจะเข้าไปในงานแวะล้างเท้าที่บ้านของชาวบ้านนิดนึง

บ่าวสาวคู่นี้เขาคงต้องรักเพื่อนแก๊งนี้มากนะ

ได้คุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องหลอนหน่อย
และให้คุณผู้ชมดูว่าที่บ้านเรือนไทยหลังเนี้ยคุณเห็นอะไรบ้างคะ
มีทั้งภาพที่เลือนลาง แล้วมีเสียงเอฟเฟกต์อีกต่างหาก น่ากลัวสิครับ
สุภาษาลา โอ้ยเอามันมันน่ากลัวค่ะเขาอุตส่าห์วงให้ดูแบบชัดเจนด้วยนะ
วงเขียวกับวงแดงเขาบอกว่าในวงสองวงเนี่ยมันมีอะไรแว๊บออกมา

บ้านเรือนไทยหลังนี้อยู่ริมแม่น้ำนะคะฝั่งของวัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนที่เธอไปเธอบอกว่าก็ไปวัดท่าการร้องหลายรอบเจอบ้านเรือไทยหลังนี้หลายรอบชอบมาก
ไปทีไรแวะถ่ายรูปทุกทีแต่ครั้งล่าสุดถ่ายติดอะไรไม่รู้เธอยังไม่อยากใช้คำว่าติดวิญญาณนะคะ
บอกว่ามันเป็นเงาปริศนาอยู่ใต้ถุนบ้านด้วยแล้วก็บนบ้านด้วย

เอางี้ละกันด้วยความสงสัยนะครับเจ้าของคลิปเขาเลยไปถามชาวบ้านแถวนั้นแหละว่า
บ้านหลังเนี้ยมีคนอยู่ไหม สรุปว่าบ้านหลังนี้บ้านร้างครับไม่มีคนอยู่แต่มีคนดูแลนะ
ฉะนั้นเนี่ยเงาดำที่เห็นใต้ถุนบ้านเนี่ยอาจจะอาจจะเป็นคนที่ดูรุนแรงบ้านหลังนี้ก็ได้ อ๋อเออใช่
แต่คำถามคือแล้วข้างบนล่ะไอ้เงาขาวสวมเสื้อขาวข้างบนเนี่ยเงาใคร
คนดูแลบ้านมีคนเดียวแต่เงามีสองเงา
งงดิ โอ้โห ตกอกตกใจเลยนะ แต่เรื่องของเรื่องในคอมเมนต์มันก็พอจะมีปริศนาบางอย่างที่เราดูแล้วเนี่ย เฮ้ย เออเออเออ
น่าจะตั้งข้อสงสัยกันเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นบ้านเก่าที่มีอายุสองร้อยเจ็ดสิบห้าปีเป็นของทวดเขาเอง
คือคอมเมนต์หนึ่งนะทีนี้ชาวเน็ตเขาก็คำนวณอายุบ้านเลยเอ๊ะ มันเป็นจริงได้เหรอ
ถ้าหากบ้านนี้มีอายุสองร้อยเจ็ดสิบห้าปีจริงๆนะสภาพบ้านมันจะเป็นอย่างนี้ไหมเป็นไปได้ไหมตั้งสองร้อยเกือบเกือบสามร้อยปีอะ
แล้วสองร้อยเจ็ดสิบห้าปีนั่นมันสมัยก่อนเสียกรุงศรีแล้วนะ มันนานมากเลยนั้นน่ะ นานไปเปล่า
มันก็ต้องมานั่งนึกถึงความเป็นจริงว่าเออในยุคนั้นสมัยนั้นถ้าถอยหลังไปสองร้อยเกือบเกือบสามร้อยปี
มันจะเป็นอย่างนี้ได้จริงหรือไม่ ไม้จะตั้งอยู่แบบนี้ได้ไหม
เรื่องนี้ดูกันหน่อยเพราะมันใกล้จะสิ้นปีแล้วนี่

โบนัสโบนัสอ้าวหลุดเราอะรอไปก่อนแต่
แต่บริษัทนี้เขาไม่รอค่ะแล้วโบนัสมาเป็นทองเลยค่ะ

โอ้โหแต่ละคนถือโชว์กันไปเลยจ้า

พนักงานพนักงานบริษัทนี้เขามาจากอายุทยา
มารับทองคำแท่งไปแจกพนักงานอีกทีเป็นของขวัญปีใหม่
โหทำไมคุณเล่าแบบมีอารมณ์ขนาดนั้น

คลิปนี้นะคะร้านทองเยาวราชสาขาอุตสาหกรรมโรจนะ
อายุทยาเขาเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
ทีมข่าวของเราติดต่อไปสอบถามมันยังไงคะ

เนี่ยได้มาสั่งทองแท่งน้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม
รูปลายมังกร สามพันแท่งคุณขา เอาไปแจกให้พนักงานสามพันคน มังกรซะด้วย โอ้ยสามพันแท่ง โอ้โห
คือทางโรงงานนะครับเขาจะมอบให้เป็นของขวัญสมนาคุณให้แก่พนักงานที่
ตั้งใจทำงานกันมาตลอดทั้งปี
แล้วแต่ว่าปีไหนจะแจกอะไรไง

เขาบอกว่าปีนี้แจกเป็นทองแท่งหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม
ใครที่เข้าไปดูนะเนี่ยชาวเน็ตเนี่ย

คุณเนี่ยดิฉันรู้ว่าทุกปีเนี่ยอันนี้คือของสมนาคุณ

อุ้ยสุภาษารารู้ได้ยังไง
ซาวไม่มาเหรอตึ้งตั้งหรือต้องทำเอง

ทองเนี่ยปีนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปคิดเรื่องนั้น
ได้ทองม้วนไปก็ยังดีนะ

ทองหยิบทองหยอดฝอยทองก็ได้อะไรก็ได้

โอเคเอาไปข่าวต่อไปค่ะ

เอาไปดูออฟฟิศบางออฟฟิศเขาใจดีนะให้ เลี้ยงสัตว์ด้วย อ่า
อย่างออฟฟิศเนี่ยเลี้ยงแมวครับ ได้เหรอ?
ดูสิแมวแมวมันน่ารักขนาดไหน
ออฟฟิศนี้เขาอนุญาตให้เลี้ยงแมว
แต่แมวมันทำไม
พ่นครับ พ่นปัสสาวะครับ
คนปัสสาวะใส่คอมสาว
ในห้องกรี๊ดการ์ดกันใหญ่เลยครับ

แล้วคุณดูดิไม่ได้มีตัวเดียวนั้น

สองตัวเนอะ สมาคมแมว สงสัยแล้วดูสิครับนี่เห็นไหมยังมีอีกนะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ไหวแล้ววิ่งหนีก่อนเลย
แล้วคุณนึกสภาพดูสิแมว
คุณบอกว่าเวลาแมวมันจะมันจะชิงช่องเนี่ยหางเขาจะ
เอาจริง เวลามันเข้าห้องน้ำถ้ามันจะปัสสาวะหรือจะอุจจาระเนี่ย
เวลามันเข้าบ่อทรายมันจะอีกแบบนึงแต่ถ้ามันจะแบบเพื่อปิดปิดปิด
เพื่อสร้างอนาเขตให้มีกลิ่นของมันมันจะทำแบบนี้
งั้นแสดงว่าตัวนี้อาจจะไปที่นี่วันแรก
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันคงอยากได้คอมนี้แหละไว้เป็นของมันเอง
โอ้โหมันก็เลยฟิตฟิตฟิตฟิตใส่คอมนี่เลยนี่เห็นไหมสะบัดสะบัด
สะบัดเออ อยากจะเล่นเฟซบุ๊คซะหน่อย
เออไม่รู้ไหม เอาแต่อย่างนี้
เนาะถ้าเลี้ยงสัตว์เอาไว้ในออฟฟิศก็ดูแลกันให้ดีแล้วกัน
คือแมวต้องบอกแบบนี้ปัสสาวะมันค่อนข้างจะกลิ่นรุนแรงนิดนึงนะ
แมวเหมียวใช่ไหมอ่าอ่า ต้องต้องทนต้องทนรักแมวต้องทน
คุณผู้ชมฮะไปดูความอลละวนอนละเวงกับงานบุญกันหน่อย
งานกระถิ่นอนละเวงไงคุณสุภาษา
ที่จังหวัดบุรีรำนะคะก่อนหน้านี้เป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โต
ว่าเจ้าภาพเนี่ยไปขอเป็นเจ้าภาพบุญกระถิ่น

เอ๊ะมันเป็นยังไงล่าสุดมีคำตอบแล้วค่ะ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
กลับบ้านไปหมดแต่เจ้าภาพก็ยืนยันว่าไม่ได้เอากลับไปหมด
เขาเอามาคืนหลวงพ่อบางส่วนอยู่เหมือนกัน
คือเมื่อวานนี้นะครับสิบแปดพฤศจิกายนนะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรำก็เดินทางไปตรวจสอบ
หาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่วัดน้องไผ่
พร้อมกับเรียกคณะกรรมการหมู่บ้านและเจ้าภาพกระถิ่น
มาเลยนี่มานั่งล้อมนั่งคุยกันเลยคุยอย่างเดียวไม่พอ
เอาเงินเอาเงินจากเจ้าอาวาสจำนวนหนึ่งแสนบาท
และเงินจากแม่ครัวที่เจ้าภาพมาฝากเอาไว้ก่อนหน้านี้อีก
หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท
มานั่งนับเลย นับรวมรวมกันเลย ทีนี้ยังไงรู้ไหม
ปรากฏว่ายอดเนี่ยมันหายไปมีเงินขาดไป สองพันห้าร้อย บาทครับ
คุณสุพัสราครับ อย่างนี้เจ้าภาพบอกเฮ้ย
ยอดเงินกฐินกองนี้ก็คือ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาทแอด แอด ย้ำอีกที สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท ค่ะครบนะ อ่า

ทีนี้คนที่บอกว่าเป็นเจ้าภาพกระถิ่นนี้เขาชื่ออะไร

ชื่อว่าคุณฉัดพงศ์จอมกานนท์อายุห้าสิบแปดปี
จากมาเคลียร์แล้วเขามาอธิบายด้วยนะ

อย่างที่คุณอ่านไปน่ะ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสองบาท
ส่วนหนึ่งเขาแบ่งให้เจ้าอาวาสไว้หนึ่งแสนบาท
ส่วนที่เหลือเอาเก็บไว้กับแม่ครัวไงเพื่อให้วัดเตรียมสร้างพระนอน
และที่ชาวบ้านบอกว่าเงินเนี่ยมันสรุปมันกี่บาท
แล้วเขาเอาไปหรือเปล่าเขาเอาไปส่วนหนึ่งมันยังไงเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาเงินออกจากวัด
ขอยุติเรื่องนี้ฟังเสียงเขาค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาไปนี่นี่พูดผิดก็จบแค่นี้ ฝากแม่ครัวเอาจากที่นี่แหละเอาจากที่เนี่ยไปให้แม่ครัว ไม่ได้ไม่ได้เอาไปจากข้างนอก คุณบอกว่าจบ
ก็จบนี่ถวายแล้วน่าจะจบ แล้วแล้วตอนเมื่อคืนสี่ทุ่มคือมามาทำไมหาหลวงพ่อ

มาได้ยินข่าวหลวงศิษย์ก็เลยมาถามหลวงพ่อแค่นั้นแหละแค่นั้น
คือแสดงว่าเฮียไม่ได้เอาเงินออกไปจากวัดใช่ไหมครับ?

คือเรื่องของเรื่องมัน มี แบบนี้ ด้วยไงคุณสุภัส ราที่เราต้อง ไปถาม คนนี้ มา แป๊บเดียวดีกว่าฉัน แค่รู้แค่นี้
ก็คือแม่ครัวเนี่ยคือเรื่องเขาบอกว่าเอาเงินไปฝากแม่ครัวใช่ไหมล่ะ

นางสาวบุญธรรมยาประโคนอายุเจ็ดสิบสองปีแม่ครัวของวัดนี่แหละ
บอกว่าตอนทอดกระถิ่นได้เงินเท่าไหร่เธอไม่รู้หรอก
มารู้ตอนที่มีเจ้าภาพนะเอาเงินกระถิ่นที่เหลือมาคืนให้หลวงตาตอนแปดโมงเช้าของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
แต่หลวงตาแกไม่รับเจ้าภาพเนี่ยก็เลยมาฝากไว้กับเธอซึ่งเป็นแม่ครัว

ทางด้านคณะเจ้าภาพกระถิ่นเขาก็มาหาหลวงตาด้วย
เข้ามาในวัดแล้วก็พูดหวานล้อมให้หลวงตาพูดแก้ข่าวอะไรให้หน่อย
หลวงตาแกก็ต้องพูดตามที่เหมือนกับประมาณว่าญาติโยมมาขอร้องอะไรแบบนี้ไง
แม่ครัวก็บอกนี่แหละค่ะสงสารหลวงตาฝืนพูดไป
เพราะว่าเขาก็เอาจริงดิฉันก็ไม่ได้อยากไม่ได้อยากพูดเองนะคะแต่
แต่แม่ครัวเขาก็บอกมาแบบนี้นะคะว่าเป็นการฝืนพูดนะคะ
อืมอะ ก็สรุปว่าข่าวนี้ก็เคลียร์กันในทางนี้นะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างแหมเวลาไปงานตรงงานแต่งเนี่ย
ก็ต้องไปอวยพรบ่าวสาวใช่ไหม ใช่ใช่เอารักกันนานนะมีลูกไว
ส่วนใหญ่ก็ทางเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้เขาต้องฉีกฉีกมาทางนี้บ้างดูสิดีไม่ดีครับ ประมาณนี้แหละ
รักกันนานๆนะ เข้าใจเปล่า ผมไม่กลัว ดูแล คู่รักให้ดีๆเข้าใจไหมเวลาไป ว่า อย่าโทรชวน
โทรชวนเข้าใจนะดูแลกันให้ดีๆ ส่วนเราก็ ถ้าผัวว่างๆก็แวะไปห้องพี่ได้แวะไปห้อง
พี่ได้รู้เปล่า อยากโดนฉันแกงว่ะ
โอ้ย อวยพรอย่างนี้มีแค่หนึ่งเดียวที่กล้าทำแหละ พี่จ๋า
แจ็คแป๊บโฮคนดังในโซเชียลไง อยากโดนช้อนแกงว่ะ

อ๋อเขาคงคอนเซ็ปต์ของเขาแหละ
โทรไปชวนเจ้าบ่าวบอกว่าเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรไปชวน

เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมโอเวอร์

คุณผู้ชมครับหมดเวลาของเราในวันนี้ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้าย
แล้วก็ติดตามรายการต่อไปนะครับกับข่าวเย็นไทยรัฐ
ขอให้มีความสุขมากในวันลอยกระทงสวัสดีครับ

สวัสดีครับ